ว่าแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความจุสนาม
แต่มันเป็นบิ๊กแมทนะ ก็นี่ไงมันยังไงคะคุณเจ
ก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่ว่า
ปฏิบัติตามกฎของสบคกันทุกสนามนะครับแล้วก็คงจะเป็นแบบนี้ในหลายสนามด้วย
รวมถึงกีฬาประเภทอื่นแน่นอนครับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
ซึ่งคู่บิ๊กแมชที่หลายคนจับตามองนะครับก็มีอยู่หลายคู่
แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ทุกคนนั้นก็อยากดูกันมากนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดด้วยสถานการณ์ของตารางคะแนนสมัยก่อนเนี่ยเจอกันบน

วันนี้เจอกันในโซนกลางตารางนะครับล่าสุดบุรีรัมย์ครับประกาศว่าเกมนัดนี้จะเป็นนัดแรกที่เปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของความจุสนามจากเดิมที่แฟนฟุตบอลนั้นเข้าได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนาม
แต่ว่าไม่เกิน สี่พัน คนตามกฎนะครับโดยเริ่มตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ล่าสุดครับพอความจุของช้างอารีน่ารังเย่าของบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย คน
คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คนที่สามารถเข้าชมเกมนี้ได้
แล้วก็เกมคู่อื่นก็จะเริ่มเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนประเด็นคู่นี้ยังไม่จบเท่านี้ครับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
กุญสือของทางเมืองทองที่เพิ่งประเดิมคุมทีมในช่วงสุดสัปดาห์เอาชนะเทโรมาได้
ซึ่งเขาเคยทำทีมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับกลับไปอยู่กับทีมในภาคสอง
เขาบอกว่ากามาเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในไทย
แต่ถ้าเกิดพูดถึงในมุมมองของเมืองทองถือว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะย้ายข้ามฝากกันแบบนั้น
และตัวของยูรอฟสกี้เองก็ยืนยันว่าจะไม่มีทางย้ายข้ามฟากไปอยู่กับบุรีรัมย์แน่นอน
สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ค่อนข้างดุเดือดในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา
ส่วนเกมที่จะเจอกับบุรีรำแม้ว่าจะเป็นงานยาก
แต่ก็จะพยายามเล่นตามแนวทางของตัวเองเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ครับ